ไปเจอกับอาหารทะเลเมนูนี้ครับ
สัมผัสได้อย่างดีวันนี้ที่ปากคลองมกรานะครับ โอ้ อ้าวไอ้เมนูที่เห็นอยู่เนี่ย

มาเป็นช็อตมาเป็นแก้วเล็กอย่างนี้

ใช่แล้วก็ต้องมาเป็นถาดด้วย

ไม่เหมือนแต่เรื่องของเรื่องที่จะเล่าให้ฟัง
ไอ้เมนูนี้เนี่ยเอาคนชอบเขาก็ชอบ
บางคนเห็นแล้วรู้สึกไม่สบายใจก็มี
ใช่ไหมเพราะเขามองว่าเออมันยังไม่เอาง่ายมันยังไม่ตายอะ
แล้วการที่เอามันไปใส่ในน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบนี้
คนที่เขาสงสารนะเขามองว่ามันอาจจะสำลักหรือเปล่า
ดิฉันคิดว่ามันจะเหมือนแบบกุ้งเต้นอะไรอย่างนี้ไหม
อะไรแบบนั้นเออมันก็ถ้าคิดเป็นในแนวอาหาร

คุณผู้ชมครับแต่บอกเลยว่าเมนูนี้มันฮอตฮิตมาก
อย่างน้อยอย่างแรกหมึกมันสด

แล้วเขาบอกว่ารสชาติเป็นยังไงเวลากินไอ้หมึกช็อตอย่างนี้เข้าไป
แน่นอนมีความหวานกรุบกรอบและมีความเปรี้ยวของน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่เขากิน อย่างนี้เลยเอา ดูเอา เออกินทั้งตัวไปอย่างนี้เลย เพราะมันเหมือนกับว่าปลาหมึกเนี่ยที่มันเป็นๆอะมันดูดไง มันดูด เอาน้ำ น้ำซอสซีฟู้ด อ๋อ ก็คือกินทีทั้งตัวเลยเหรอ อืมดูดน้ำซอสเข้าไปเหรอ
อ๋อเขากินอย่างนี้เลยดูเอา
ใช่ก็ไม่รู้ดิฉันไม่เคยทานนะหมึก
ดแบบนี้แต่ก็มันช่วงนี้เห็นมันฮิตอยู่นะ แบบในโซเชียลเขาลงกันเยอะเหมือนกันเอาเป็นว่าใครสะดวก แบบไหนก็ทานแบบนั้นละกันนะคะบางคนบอกว่าไม่เอาให้น้องตายก่อน ฮิตอยู่
เหมือนกัน อืม ค่ะ อืม อืม อ้าวเหรอ อา คือ ก็แล้วแต่เอาไปดูกันหน่อยเวลา เขาจะกิน ถามว่าจะต้องกินยังไงล่ะ เอามันมีวิธีของมันอยู่นะคุณผู้ชม นะอะ นี่เขาบอกว่าเคล็ดลับในการกินให้อร่อย กัดเลยกัดให้มันเลยส่วนหัวหมึกไปเล็กน้อย หมึกมันจะพ่นน้ำหมึกออกมาทำให้รสชาติมันยิ่งดีมากขึ้นอ๋อ อ๋อ
มันกลายเป็นเมนูที่ลูกค้าที่เขามาที่นี่เขาชื่นชอบ
เพราะมันเสิร์ฟมาก็รู้สึกแปลกประหลาดอย่างหนึ่งแล้ว
ทานไปรสชาติติดอกติดใจอีกต่างหาก
แล้วที่สำคัญวัตถุดิบ

สดแน่นอนแหละทะเลนั่งกินกับทรายขนาดนี้ไม่สดได้ไง

ใช่โอ้สดจริง

แล้วแต่สะดวกใจแล้วแต่สะดวกใจแล้วกันนะคะ